สำหรับสัตว์ที่จะได้เห็นต่อไปนี้

ไม่รู้ว่าจะเรียกมันว่าแมวหรือว่าหมา
เพราะว่ามันคือแมวที่มีรูปร่างหน้าตาเหมือนกับหมาป่า
โดยศูนย์พักพิงแมวจรจัดในประเทศแอฟริกาใต้
ได้เปิดเผยถึงผลการค้นพบแมวสายพันธุ์ไลคอย
ที่มีลักษณะคล้ายกับหมาป่านะครับ
ถือว่าเป็นแมวที่หายากสายพันธุ์หนึ่งของโลก
โดยในปัจจุบันมีแมวไลคอยที่เกิดจากการกลายพันธุ์ตามธรรมชาติ
อยู่เพียง สามสิบห้า ตัวทั่วโลกเท่านั้นครับ
นี่คือเจ้าเอโยน่าแมวสายพันธุ์หายากอย่างไลคอย
ที่พบเป็นตัวแรกในประเทศแอฟริกาใต้
โดยมันมีหน้าตาคล้ายกับมนุษย์หมาป่า
และมีขนปกคลุมร่างกายเพียงเล็กน้อยเท่านั้น

เป็นผลมาจากการกลายพันธุ์ทางธรรมชาติของแมวบ้านขนสั้น
เรื่องราวของเจ้าเอโยน่าได้รับความสนใจจากสาธารณชน
หลังจากที่โคลินบุยเซนชาวเมืองรายหนึ่ง
ที่ให้อาหารแมวจรจัดทุกวัน
ในสวนสาธารณะของกรุงเคปทาวน์
แมวลายคอยตัวนี้เมื่อราวสองเดือนก่อน
บุยเซนบอกว่าแมวส่วนใหญ่จะมีนิสัยซุกสนและขี้เล่น
แต่แมวตัวนี้มีนิสัยที่แตกต่างออกไป
เนื่องจากมันจะนั่งอยู่กับแม่ของมันตลอดเวลา
และไม่ไปวิ่งเล่นเหมือนกับแมวสายพันธุ์อื่น
นอกจากนี้ยังมีหน้าตาไม่เหมือนกับแมวทั่วไป
เขาจึงได้แจ้งให้เจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบ
และหลังจากที่แม่แมวหายตัวไป
เจ้าเอโยน่าก็ถูกนำตัวไปยังศูนย์พักพิงเพื่อทำหมัน
พักพิงแมวจรจัดในแอฟริกาใต้บอกว่า
โดยพื้นฐานแล้วแมวไลคอยเป็นแมวบ้าน

แมวไลคอยที่พบมีอายุประมาณ สี่ถึงห้า สัปดาห์

แต่ขนได้หลุดร่วงเป็นจำนวนมาก

ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ไม่แน่ใจว่า
เกิดอะไรผิดปกติขึ้นกับแมวตัวนี้หรือไม่

ดสอบหาความผิดปกติต่อไป

รวมถึงเจ้าของแมวลายคอยอีกรายหนึ่ง

ให้มีจำนวนเพิ่มขึ้นอีก

โดยมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียเดวิส
ยืนยันว่าแมวสายพันธุ์นี้
ไม่ใช่แมวสฟิงค์หรือแมวเดวอน
พวกมันไม่มีโรคหรือความผิดปกติ

แมวลายคอยเมื่อห้าปีก่อน ปัจจุบันพบแมวสายพันธุ์ดังกล่าว
ที่เกิดจากการกลายพันธุ์ตามธรรมชาติทั่วโลกเพียง สามสิบสี่ ตัว
และเจ้าเอโยน่าก็เป็นแมวพันธุ์ไลคอยตัวที่ สามสิบห้า ของโลก
และมันก็ได้รับการรับรองจากผู้เชี่ยวชาญอย่างเป็นทางการแล้ว